รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย ต้องตระกูลอัวเป็นคงจริง ออกโบยบิน
จากแรงกาย พอเดี๋ยว หล่อจังเลยอะ เจ้ามาทำอะไร ข้าจะมาหากู้ของ หมามาถูกที่แล้วล่ะ หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ

แสงไฟในเมืองมั่งคัง
มันง่ายเกินไปใช่ไหม
ที่ฉันยอม
ก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเททุกอย่าง
ร้องได้ยกกำลังซ่า
ตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
ซึ่งทีมสุภาพบุรุษสุดซ่า
มาทำเพื่อโครงการรักษาผู้ป่วยทั่วประเทศ
ที่เป็นโรคสะเก็ดเงินโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
ส่วนทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยว

บริจาคหน้ากากผ้าเพื่อน้องที่ขาดแคลน
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
น้องโนเกียงัดทุกความตั้งใจมาสู้จนทำให้ตอนนี้ทีมสุภาพบุรุษสุดซ่า
มีคะแนนห่างจากทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยวเพียงหนึ่งคะแนน
ในยกนี้เด็กจะส่งเพลงอะไรมาสู้กันผลจะเป็นยังไงมาชมกันต่อเลยครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า

รออยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับพี่หอยพี่ไอซ์และพี่ฝนครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีฮะ
ในยกที่แปดนะครับน้อง ฟิงกี้นะครับเลือกเพลงสาวนาสั่งแฟนนะครับผม

เพราะว่าเพลงนี้นะคะเอ่อท่านผู้ชมมีส่วนร่วมในการร้องด้วยอะค่ะ

ท่อนบางเนื้อพี่เนอ
มันอยู่ตรงนี้จุดขายของเพลงนี้ใช่ไหมครับ

โหสุดยอดมากๆเลย เป็นเซอร์ไพรส์มากๆเลยสำหรับพี่แซคนะครับ
สำหรับน้องวินนี่ครับเลือกเพลงง่ายเกินไปนะครับผม

เพราะว่ายกที่แล้วนะครับ ผมนะครับใช้เพลงแสงสุดท้ายไปนะครับ
แล้วกรรมการบอกว่าผมอะครับพัฒนาขึ้น

ร็อกครับมาสู้อีกครั้งครับ อ่าโอ้โหสุดยอดมากๆเอาทั้งสองคนพร้อมกันหรือยังครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วลุยไปเย้ พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ ลุยครับ ซ่า อ้าว โอ้โห เอาละวันนี้เราจะแข่งกันสามคน
ใช่ครับผม เป็น แมตช์ที่ เป็นแมตช์สามคน มันจะได้ เหรอ

น้องจะไปเข้าห้องน้ำครับผม ผม ใช่
ก็เลยเห็นโอกาสก็ดึงแขนขึ้นมาเลยครับ นี่

กำลังจะถอดแล้วไอ้นี่คว้ามา ใส่แทบ

เป็นศึกต่างแนวเพลงครับ

ว่าเขาดีใจมากเป็นพิเศษครับ
ที่จะได้มาเจอกับฟริ้งกี้

เคยดูฟิงกี้นะครับเล่นละคร
ก็เลยอยากจะเล่นละครกับฟิงกี้บ้างครับ นี่ เขาติดตามผลงานนี่เคยเล่นละคร แล้ว ใช่ไหมลูกเล่นเป็นนางเอกตอนเด็กด้วย นะครับหน้าน้องสวยเนาะ สวยห วานเชียวยิ้มแล้วมี ออร่า มากเลย ใช่ลูก เห็นเขาเล่น ละคร ใช่ หน้าสวยมาก ค่ะ อันนี้ จะเล่นละครกันใช่ไหมครับ โอ้เดี๋ยวผมไปดูน้องผมก่อนดีกว่าอย่างนั้นครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ครับถ้างั้นไปส่งพี่แต๊กก่อนนะ ไปอยู่ที่ห้องเด็กซ่าครับขอบคุณพี่แต๊กครับ ถ้างั้นเรามาจำลองเป็นละครสั้นๆให้กับ

เด็กน้อยกันนะครับละครในเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าเจ้าพ่อ
อ้าวอย่านั่งอยู่เฉยสิครับคุณ คุณต้องมีส่วนร่วมสิครับ มาสิ ปรบมือต้อนรับคณะกรรมการครับนี่กิติมศักดิ์นะครับวินนี่จะเป็น พระเอก อะไรนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอานี่มาดิ มามามามา

เมืองจีนนะฮะที่โลสัมเภามานะครับ

ครับ เจ้าสัวมีชื่อว่าอาซ่ง ชื่อ

อาซ่งแซ่ติงนะครับ

คืออาซ่งติงนั่นเอง

แล้วในเรื่องดันเป็นลูกน้องด้วย
เจ้าในส่งติงเหม็ง
แล้วพอดีกันนะฮะอาเหม็งส้มติงนะฮะ
มีลูกสาวอยู่สองคนนะฮะ
คนโตมีชื่อว่าเพ่ยนะฮะ
ส่วนลูกสาวคนรองนะฮะมีชื่อว่าเพ่นพ่านครับ

ครับคุณเป็นเพ่นพ่านครับ

วินนี่นะครับโลสัมเภามาจากเมืองจีนนะครับ
มีเสื่อผืนหมอนใบเท่านั้น ขอโทษนะคะ อันนี้โลสำเภาหรือว่าเอ่อหัวรถเมย์มาคะ เขาโล้สำเภามันเป็นบทบาท
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรมาพบกับเจ้าพ่อวินนี่ครับ ต้อง ต้องตระกูลอัวเป็งคงจีงออกโบยบีงมาจากแรงกาย
หอกติกมาเสือผืนหมองใบ ข้ามอ่าวไทยมาสู่เมืองกรุง
ทั้งเหล่ากงและก็เหล่ามาต่างก็มาจากแผ่นดินใหญ่
จุดมุ่งหวังคือประเทศไทย หวังจะได้มาพึ่งใบบุญ
พอ เดี๋ยว หล่อจังเลเจ้า ฮะ เจ้า

ข้าจะมาหาคู่ของข้า
มาถูกที่มาถูกที่มาถูกที่แล้ว
เป็นครับ

แล้วเจ้าถึงจะได้เป็นเมียข้า

ถ้าใครรำสวยถูกใจ นั่นหมายถึงจะได้เป็นคู่ของ

ราช แน่เพลงมา
หมวยลำตังค่าเลย อาหมวย

ช้าลูกช้า นี่ ทำไมเพลงเป็นคาบุกิญี่ปุ่นอะ

ถ้ารู้ว่าโตขึ้นเจ้าเป็นอย่างนี้เอาขี้เถ้ายัดปากตาย บอกเลย ตกลงเจ้าชอบใครว่ามาเลย เอาแล้วเอาแล้ว เพ่งเพ่งเพ่งเพ่งอะไร เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนี่ เจ้าชอบใคร อาจารย์ ข้าชอบเพลงเพลง
ข้าชอบเพ่ยเพ่ย ชอบเพ่ย เพ่ย อาเปีย หนูมั่งยำมาก เฮ้ยเฮ้ ย บอกเลยรู้ตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าเขาไม่ชอบแกหรอก

เก่งมาก เข้าศึกการ
แข่งขันของเราดีกว่านะครับเปิดศึกใน ยกที่
นะครับในตอนนี้ใครจะเป็นผู้ร้องก่อนครับ

น้องฟริ้งกี้นะครับ รอบที่หนึ่งยกที่แปดเริ่ม
กี้มาในบทเพลงสาวนาสั่งแฟน

สาวนาสั่งแฟนนะครับจากน้องฟริ้งกี้

หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ
อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง
อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง
ทุ่มเงินเป็นตังค์แล้วก็ยังไม่ได้ตัว
ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง
อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่ว
เจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามัว
ไปคว้ามามั่วระวังตัวหน่อยนะ
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่
มีพ่อของพี่บนหา
เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนา
ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม
หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องมั่งนะ
อย่าให้คอยเกอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่
พาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ
หากพามาได้แต่อย่าให้สวยเกิน
ขอเสียงหน่อยค่ะ
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่
ถ้ามีพ่อของพี่บนหา
เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนา
ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม
หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ
อย่าให้คอยเกอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่
พาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ
หากพามาได้แต่อย่าให้

แกง

เสียงเขาคงยังเรียบเนียนเรียบ

สำเนียงหรือว่ากลิ่นอายของความเป็นลูกทุ่งเนี่ย
ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกแต่มันก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ
ขอให้รักษาตรงนี้ไว้แล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยนะคะวันนี้

ขอบคุณครับพี่ฝนครับพี่ไอซ์
วันนี้เราเจอกันครั้งแรกน้องเฟรงกี้
พี่ไอซ์แบบยอมรับเลยว่ารู้สึกอัศจรรย์ใจมากเลยอะ
เพราะว่าภาพลักษณ์ที่เห็นนะครับ
คือน้องดูเป็นเด็กสมัยใหม่เลย

ซึ่งถามว่ามันผิดไหมมันไม่ผิดเลยนะครับ
เพราะว่าเราเป็นเด็กรุ่นใหม่เราเป็นเด็กสมัยใหม่
แต่ว่าเพลงมันเหมือนการบอกเล่าเรื่องราวไงครับ
พอเราแสดงท่าทางกริยาปุ๊บเนี่ย
มันต้องสอดคล้องไปกับตัวเพลงด้วย

การแสดงออกของเรามันอาจจะ
เกินไปจากตัวเพลงที่เราต้องการสื่อสาร
ซึ่งมันอยู่ที่การปรับเล็กๆ น้อยๆ
อาจจะลองร้องเพลงหน้ากระจกแล้วก็ลองดูตัวเอง
หรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่ลองอัดวิดีโอให้ดูก็ได้

อันนี้เราน่าจะปรับลงได้หรือปรับขึ้นได้แบบเนี้ย

เข้าใจแล้วก็ทำได้แน่นอนครับ
นี่นะครับขอบคุณพี่ไอซ์ครับ
ผมฟังน้องเขาร้องผมลืมตาอยู่แล้วหลับตาไป
แล้วเวลาฟังเสียงกับการหลับตาออกมามัน
มันมัน ค่อนข้าง คนละภาพกัน เออมันคนละภาพกันนิดเดียวเลยนะ คนละภาพกันอืม
ถ้าทำให้คนเนี่ย คนฟังเนี่ย แล้วคล้อยตามน้องฟิงกี้นะ

แค่ตรงนี้แค่นั้น ถ้าอยากขอถามว่า

พอร้องไปแล้วเราคิดตามไปด้วยว่า
เรากำลังพูดถึงอะไรแค่นี้เลย
แล้วมันจะทั้งหลับตาลืมตาหลับตาลืมตา
มันจะเป็นภาพเดียวกัน นะฮะขอบคุณทั้งสามท่านมากครับ หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตา น้องฟริงกี้ประเดิมเวทีด้วยเพลงสาวนาสั่งแฟน
น่ารักน่าเอ็นดูช่วงหน้าถึงคิวของน้องวินนี่สายร็อกที่จะนำเพลงร็อกรุ่นใหญ่มาสู้มาเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ
แต่มาวันนี้เธอทิ้งกันไปไม่เหลือเยื่อใยที่เคยพึงพอใจบัดนี้ไม่มีค่าพอ ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้งอย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้ง
พี่ฟิงกี้ร้องเพลงได้เพราะมากเลยครับ
ทุกครั้งที่พี่ฟิงกี้ร้องเต็มเสียงนะครับ

ส่วนวินนี่นะครับก็ไม่ยอมนะครับ
เพลงที่วินนี่เตรียมมานะครับ
ใช้พลังเสียงเยอะมากเลยนะครับ
ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราทีม
สุภาพบุรุษสุดซ่า
วันนี้วินนี่มาในบทเพลงง่ายเกินไป

เพลงง่ายเกินไปของวง
วันนี้มาฟังบทเพลงจากน้องวินนี่
ง่ายเกินไป

เพลง

อย่าลืมเป็นกำลังใจของเธอ

เห็นแววตาก็รู้
ฉันเข้าใจ
สิ่งไหนเธอต้องการ
ขออะไรก็ยอม

เคย ทุกอย่างที่เธอเรียกหา
แต่มาวันนี้เธอทิ้งกันไปไม่เหลือเยื่อใย
ที่เคยพึงพอใจ บัดนี้ไม่มีค่าพอ
ที่มีความหมายมันเหลือเป็นความว่างเปล่า
เธอยังไม่พอ อย่ามาหลอกลวงเป็นของตาย
เอ้ามันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอ
ก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเททุกอย่าง เธอ
ได้ฉันมาง่ายไป ไม่เสียดาย
เธอไม่เคยห่วงแหน
ฉันคอยห่วงใย
และเฝ้าเอาใจ ไม่อยากให้เธอทิ้งไป
ฉันก็หมดแล้วที่ฉันดี
เพียงอยากให้เธอเห็นใจ
แต่มาวันนี้เธอทิ้งกันไปไม่เหลือเยื่อใย
ที่เคยพึงพอใจบัดนี้ไม่มีค่าพอ
สิ่งที่มีความหมายมันเหลือเป็นความว่างเปล่า
เธอยังไม่พออย่ามาหลอกลวงเป็นของตาย
มันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอม
ก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเททุกอย่าง
เธอได้ฉันมาง่ายไป ไม่เสียดาย
เธอไม่เคยห่วงแหน เป็นการตอบแทน
เอ้า
ไป
โอ้
ก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเททุกอย่าง
เธอได้ฉันมาง่ายไป ไม่เสียดาย

น มัน
ง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอม
ก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเททุกอย่าง
เธอได้ฉันมาง่ายไป ไม่เสียดาย
เธอไม่เคยห่วงแหน เป็นการตอบแทน
ง่ายเกินไปใช่ไหม
เธอไม่เคยห่วง
นเป็นการตอบแทน
ง่ายเกินไปใช่ไหม

โอ้โห วันนี้มีแต่เรื่องอัศจรรย์ใจนะครับ

คือบุคลิกคนละแบบกับเจ้าพ่อเยาวลักษณ์เมื่อตะกี้ที่เห็นเลยอะ
อันนี้แบบส่งตรงมาจากฝั่งอังกฤษฝั่งอเมริกาเลยอะ

วินนี่สิ่งที่คนเราสามารถเรียนรู้ได้คือการเรียนแบบพฤติกรรมของสิ่งต่างๆ

การโยกการขยับการอะไรทุกอย่างเนี่ย
มันไม่ได้เกิดขึ้นจากการนับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำให้เป็นตาม pattern ตามรูปแบบ
แต่มันออกมาจากธรรมชาติของเขาจริงเวลาเขาฟังเพลงแล้วมันออกมา

ข้อดีคือใครเห็นวินนี่หลงรักแน่นอน

แล้วแล้วมันก็ยิ่งแบบดึงดูดสายตาคนเยอะมาก
แต่ยังไงซะครับวินนี่การร้องเพลงก็คือการร้องเพลง
วินนี่ต้องกลับไปโฟกัสที่การร้องเพลงด้วย
ตอนนี้พี่ไอซ์พี่ไอซ์รู้สึกว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่วินนี่หรอก
มันอยู่ที่ช่วงวัยของเราทุกคนผ่านมาหมด
คือทุกคนต้องผ่านช่วงนี้ก็คือช่วงที่เสียงมันจะแตกหนุ่มครับวินนี่

จริง ๆ พี่ไอซ์พยายามฟังว่าวินนี่ร้องเพลงไม่เพี้ยนโน้ตเลยนะ

แต่บางทีเวลาที่จะเปล่งเสียงออกมาออกเสียงออกมา

มันก็จะมีปัญหาบ้างแนะนำว่าให้ฝึกร้องต่อไป
อย่าหยุดร้องเพลง แล้วก็ค่อยๆ หาวิธีการที่จะกลมกลืนกับมันไป
จนเสียงเรามันแตกแบบเต็มที่แล้วก็เจอช่องเสียงที่ชัดเจน
แต่พี่ไอเห็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งของวินนี่ที่หายากมากที่จะมีแบบนี้
คือความเท่และบุคลิกส่วนตัวเก็บตรงนี้ไว้ครับ
แล้วพี่ไอซ์จะได้เห็นศิลปินที่เท่มากคนหนึ่งในประเทศไทยพี่ไอซ์เชื่อแบบนั้นขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ไอซ์มากครับพี่ฝนครับเป็นไงครับ
วินนี่เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆแล้วก็เท่
ช่วงแรกๆเท่านั้นเองที่วินนี่แบบว่ามันเหมือนกับ
มันเหมือนส่งสายตามาถามพี่ฝนว่าได้ไหมครับได้ไหมครับแล้วก็ท่อนแรกๆที่ขึ้นมันยังไม่แผด
มันเลยยังมีความลังเลในการที่จะเปล่งเสียงออกมา
แล้วพอมันเริ่มแบบมันเริ่มหนักมันทีนี้วินนี่เริ่มสะใจกับมันแล้ว
วินนี่เริ่มสนุกกับมัน นั่นแหละคืออารมณ์เพลงที่แท้จริงครับ
อารมณ์ที่วินนี่เข้าถึงมันจริงแล้วสนุกกับมันจริง
ซึ่งแบบคนที่ร้องเพลงเก่งเยอะแยะมากมายร้องเพลงเพราะ
แต่ไม่เข้าถึงอารมณ์เพลงก็มี
แต่คนที่ร้องไม่ได้เก่งมากมายแต่ทำไมเราโยกตามเขาอะทำไมเรารู้สึกตามเขา
วินนี่มีสิ่งนี้ ซึ่งสิ่งนี้คือจุดหมายค่ะของคนที่ร้องเพลง
ก็คือพาคนไปไปสู่อารมณ์นั้นให้ได้
ซึ่งวินนี่ทำได้ ภูมิใจมากๆเลยวินนี่
วันนี้เก่งขึ้นอีกครับพัฒนาขึ้นอีกแล้วสุดยอดครับ

มีปัญหาแค่ช่วงช่วงแรกที่ เขายัง ไม่มั่นใจในการเปล่งเสียงใน ใช่ ใช่
เพราะร็อกเนี่ยถ้าสมมุติแผ่วปั๊บเนี่ย
มันดูมันดูหละหลวมเหลาะแหละไปเลย

พอเขามั่นใจ อะโอ้โห่ ยิ่งยิ่งท่อนสุดท้าย ใช
อารมณ์เพลงเขาพีคถึงมายืนอยู่ตรงนี้
บอกว่าไปทีมงานจะออกจากสตูเลย เอ้า ไป

ไปกันเลยกล้องเกิ้งไม่มีใครถ่ายแล้วเนี่ย
นะอะจริงๆแค่นั้นเอง

มั่นใจไปเลย เวลาทำอะไรมั่นใจ
แล้วมันจะมันจะทำให้คนฟังอะ
อบอุ่นแล้วก็มั่นใจไปกับตัวเองด้วยนะครับ

อารมณ์ก็ได้ร้องก็ชัดขึ้นมากๆด้วยค่ะ
แล้วก็มันสุดๆไปเลยค่ะสุดยอดค่ะ
กรรมการคะตอนนี้ทีมสุภาพบุรุษโสด

สุภาพสตรีสุดเฟี้ยวด้วยนะคะ เธอได้ฉันมา
น้องวินนี่สวมวิญญาณชาวร็อก
ร้องจนเวทีสะเทือนแบบนี้
ผลคะแนนในยกนี้จะเป็นของใคร
ระหว่างเพลงลูกทุ่งและเพลงร็อกช่วงหน้ารู้กันครับ

ทีมที่ชนะคือทีม
อย่าให้คอยเกิด
หากพี่กลับมาซื้อผ้า
ตาตาฝากน้องมั่งนะ อย่าให้

พี่อยากมีเสื้อ
มันง่าย

กับสาวนาสั่งแฟนแล้วก็ง่ายเกินไป อันนี้ที่
เหมือนน้องทั้งสองคนไม่ได้มาประกวดร้องเพลง

กำลังแบบขึ้นมาแบบ โชว์คอนเสิร์ตอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็โชว์แบบได้เป็นตัวของตัวเองแล้วก็เอ้ ย

เป็นกำลังใจให้ครับผมเชียบครับ
ขอบคุณครับพี่แต๊ก
ถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องตัดสินว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ
สุภาพสตรีสุดเฟี้ยวนะครับ
มีคะแนนสะสมนำอยู่หนึ่งคะแนน

ตอนนี้สุภาพบุรุษสุดซ่ามีคะแนนสะสมอยู่ที่สามคะแนน
ต้องการเพียงหนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับก็จะเสมอ

ทีมที่ชนะคือทีม

สุภาพสตรีสุดเฟี้ยวเป็นแฟน
ตอนนี้นะคะคะแนนสะสมนะครับของฝ่ายสุภาพสตรีสุดเฟี้ยวสีชมพูนะครับ
มีคะแนนสะสมอยู่ที่ห้าคะแนน
สุภาพบุรุษสุดซ่าสีฟ้าครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่สามคะแนน
รอบที่หนึ่งยกที่แปดเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เหลือเพียงอีกหนึ่งยกเท่านั้นในยกที่เก้า
มาดูกันว่าในยกหน้านะฮะเด็กที่มีความสามารถมาสู้เพื่อบ้านเกิด
ใครจะเป็นฝ่ายได้คะแนนจากคณะกรรมการไป
เป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าทั้งสองทีมด้วยนะครับ

ในยกนี้น้องฟิงกี้ทำคะแนนให้ทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยว
ทิ้งห่างออกไปเป็นห้าต่อสามคะแนน
พี่แจ็ครู้ไหมคะว่าหนูคิดว่าหนูจะแพ้แล้วนะคะ

พิงกี้ร้องได้ดีมากเลย
ชัยชนะครั้งนี้เป็นของฟิงกี้ถูกแล้ว

ทำได้ดีทั้งสองแล้วก็ร้องเก่งทั้งสองคนเลยนะครับผม

ร้องได้ยกกำลังซ่า
วันนี้มาร้องเพลงอะไรลูกซีซ่า มาร้องเพ

อันนี้ไม่ใช่อาสอนเพชรลูกอันนี้หนูติดอ่างแล้วแหละ ใจจะขาดแล้วเออ ใจเออจะขาดแล้ว เออ ก็แค่ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิงหลายคนน้องบ่สน

นั้นน่ะ